มาต่อที่เรื่องราวของคุณแม่คนหนึ่งนะลูกชายเขากับแฟนขี่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ถูกรถเก่งคันหนึ่งเนี่ยพุ่งชนจนบาดเจ็บตามหาตัวคนขับไม่เจอทำยังไงดี
ไปที่โรงพักไปบนเจ้าพ่อที่หน้าโรงพักขอให้เจอสุดท้ายเจอแล้วก็ตามจับกลุ่มตัวคนขับได้ด้วยนะครับ
นี่เลยนะนางสิริพรทองคำอายุ สี่สิบ ปีนะเป็นผู้ศรัทธาในศาลเจ้าพ่อดำ และก็เป็นผู้เสียหาย
บอกว่าลูกชายเนี่ยคือนายอโนชาอายุสิบแปดปีขี่รถไปประสบเหตุพร้อมกับแฟนสาว
โดนรถเก่งพุ่งชนจนเจ็บสาหัสตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
บนถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเซาพนมสารคามซึ่งพอเกิดเหตุปุ๊บคนขับรถเก่งก็หลบหนีไปเลย
สภาพรถเนี่ยก็พังยับเยินนะครับผ่านไปได้สองวัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะนะ
ผ่านมาถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม เธอเนี่ยไปจุดทูบเทียนบนบานสารกล่าวกับศาลเจ้าพ่อทองดำ
ที่อยู่ที่บริเวณหน้าสพพนมสารคามขอให้เจ้าพ่อโดนบันดาลให้ได้บ่อแสคนขับรถเก๋ง
ผู้ก่อเหตุหน่อยเถอะนะฮะปรากฏว่าบนเสร็จปุ๊บเย็นวันนั้นได้เลยครับคุณผู้ชม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะมีพลเมืองดีโทรมาแจ้งบ่อแสว่ารถคันที่ชนลูกชายเนี่ยเจอแล้ว
นะฮะเธอก็เลยรีบโทรไปแจ้งตำรวจสุดท้ายติดตามไปเจอเจ้าของรถเก๋งก็คือนายสรายุทธมาลาวัยอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วตำรวจก็นำตัวมาดำเนินคดีได้เลยนะครับ
แต่เขาตามจับมาได้แล้วหนูก็เลยไปบนเจ้าพ่อทองดำ
เพราะหนูก็โตมาจากหลังโรงพักนี่เหมือนกันเป็นลูกหลานตำรวจ
ก็เลยบอกเจ้าพ่อทองดำช่วยเปิดทางให้หน่อย
แล้วพอวันเย็นอีกวันหนึ่งก็ได้ยินข่าวมา

อีกวันหนึ่งก็ได้ข้อมูลผู้กองบอกจะได้ยินข่าวมาเรื่อย

บอกเจ้าพ่อทองดำแล้ว สุดท้ายค่ะสอง สุดท้ายก็
ถามว่าบนอะไรไปก็บนบอกว่าถ้าเกิดเจอนะ
พ่อนะเดี๋ยวจะทาสีให้ใหม่นะ
จะทำกระเบื้องหลังคาให้ใหม่ด้วยนะ
สุดท้ายพอเจอปุ๊บเดี๋ยวต้องไปทำให้ท่านใหม่

ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจนะฮะที่สพพนมสารคาม